แล้วก็ อะไรนี่อ่าวลึกกระบี่ แล้วก็อะไรกัน
นครศรีธรรมราช เอาผมก็เจอ จะขายมาบอกว่าเพิ่ม
สองเลย สัตว์ แค่มัน โชว์